ปลอดภัยดีนะ มีรปภด้วยแต่ เออ
ความปลอดภัยก็มาถึงบ้านของเขาแล้ว
มีตีนแมว ตีนแมวขึ้นบ้านเป็นแมวตัวผู้ ค่ะ

อุ้ย นี่ ดูบ้านหรูนะ นี่ ไงฮะ บ้านดูน่าจะคนมีสตุ้งสตางค์อยู่แหละ
บ้านแห่งนี้ แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าแบบปกติก็มีรปภอยู่มาสามปีปลอดภัยดี
แล้วนี่รอปภไปไหนอะ ก็เช้ามืดเมื่อคืนนี้ไม่ปลอดภัยแล้วคุณผู้ชมฮะ
ตีสามครับตีสามของเมื่อวานนี้ตีนแมวผู้ชายสองคนนะ
คนแรกใส่เสื้อคลุมแขนยาวมีฮูตกางเกงขาสั้นใส่แมส
อีกคนนึงก็เดินมาด้วยกันนี่แหละใส่เสื้อคลุมแขนยาวมีฮุด
กางเกงขายาวใส่แมสเหมือนกันเขาเดินตระเวนทั่วหมู่บ้านเลยนะ
ค่ะ โอ้โหเข้ามาแบบนี้ได้ยังไง หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในเขตเทศบาลตำบลหนอง
สำรงอำเภอเมืองอุดรธานี ปีนเข้าบ้านแทบทุกหลังคาเรือนครับ
แล้วไปขโมยเอากล่องเครื่องประดับของเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
เจ้าของบ้านเนี่ยชื่อคุณวิรุณกร และคุณชวนันเป็นสามีภรรยา
แล้วตัวภรรยากำลังตั้งคันใกล้คลอดแล้วด้วยโอ้ โหคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
กล่องเครื่องประดับมีอะไรรู้ไหม โอ้โหมันก็ต้องมีของมีค่าทั้งนั้นแหละค่ะ
แหวนเพชรสองวงราคาหนึ่งแสนบาทนาฬิกาโรเล็กซ์ตัวเรือนโลหะนะ
ค่ะ ค่ะ สี่แสนบาท โรเล็กซ์ไม่พอมีโอเมก้าอีกหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
รวมรวมแล้วมูลค่าความเสียหายหกแสนเจ็ดหมื่นบาท
ครับนี่ร่องรอยการถูกงัดแงะฮะเข้าไปตามบ้าน
คุณวิรุณกรและคุณชวนันสามีภรรยาเจ้าของบ้านเดี่ยวแห่งนี้เป็นบ้านสองชั้นนะ
เล่าว่าปกติหน้าหมู่บ้านเนี่ยมีรอปภอยู่ตั้งสองคน
ถ้าคนนอกจะเข้าหมู่บ้านเนี่ยเข้ามาข้างใน
แลกบัตรสิต้องแลกบัตร พวกเขาอยู่ที่นี่มาสามปี

ก็เนี่ยถ้าเกิดอยู่บ้านมาสามปีหมู่บ้านนี้ปลอดภัยระดับหนึ่ง

นี่คือแปลว่าปลอดภัยระดับหนึ่งจากสิบระดับแล้วนะ

เขาเล่นปีนมาทุกหลังเลยคุณผู้ชมฮะ
แล้วทั้งคู่เนี่ยก็บอกว่าอยู่ด้วยกันมาไม่เคยมีทรัพย์สินหายไปเลยนะ
เขาก็เลยอาจจะย่ามใจแหละ
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมไม่ได้ติดเหล็กดัดประตูหน้าต่างครับ
แต่ยังดีที่ติดกล้องวงจรปิดแทน
แล้วคืนเกิดเหตุเนี่ยเขาแง้มประตูห้องนอนเอาไว้ให้แมวเดินเข้าออก
แต่มาพบว่าประตูห้องเปิดอ้าออกแต่ไม่เห็นแมว
และกล่องใส่เครื่องประดับเนี่ยปกติมันวางอยู่หน้าตู้กระจกในห้องนอนก็หายไปด้วย
พอลงมาชั้นล่างพบว่ากล้องวงจรปิดหน้าโทรทัศน์หันหน้าเข้าผนังครับ
นั่นไง เหมือนเป็นการดันน่ะ ไม่ให้ จับภาพได้อ๋อไม่ให้จับภาพ ได้ไง
ประตูหลังบ้านก็เปิดออกด้วยเขารู้ทันทีเลยว่าเอาแล้วโจรขึ้นบ้านแล้ว
แต่บ้านอื่นไม่มีใครแจ้งว่าทรัพย์สินหายไปเลยนะครับ
พวกเขาไปแจ้งนิติบุคคลหมู่บ้านและแจ้งตำรวจ คาดว่าคนร้ายปีนรั้วข้ามหลังหมู่บ้านเข้ามา
เพราะมีอีกสองหมู่บ้านใกล้ใกล้กันด้วยครับแล้วก็มีโจรเข้าไปก่อเหตุในคืนเดียวกัน
คือในหมู่บ้านแห่งนี้มีแค่บ้านของคุณวิรุณกรและคุณชวนันเนี่ยโดน
แต่บ้านจากหมู่บ้านอื่นโดนเหมือนกันฮะ
ตีหนึ่งแล้วก็นอนปกติเลย พอเราตรวจสอบกล้องบริเวณรอบในหมู่บ้านมันเห็นภาพอะไรบ้างครับ
ที่เห็นเป็นผู้ชายน่าจะผู้ชายสองคนแต่อีกคนนึงบางคนก็มองว่าเหมือนผู้หญิงอยู่เหมือนกัน
แต่คิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายทั้งสองคนแบบ เดินแบบปีนข้าข้ามแต่ละบ้านเลยเปิด
แต่ที่เขาแจ้งมาว่าคือแบบไล่เปิดทุกหลังเลยครับทั้งสองคนนี้ใช่ครับ
นี่แหละครับอย่างที่บอกคือเขาไล่ปีนทุกบ้านทุกบ้านเลย
สุดท้ายแจ็คพอตมาตกที่บ้านของทั้งคู่ครับคุณวิรุณกรและคุณชาวนันท์
เขาก็ฝากด้วยว่าตำรวจนะตำรวจที่อุดรธานีนะช่วยจับให้หน่อย
อย่าปล่อยให้สร้างความเดือดร้อนแบบนี้คือถ้าเกิดว่าบ้านหลังนี้โดนแล้ว
แล้วคนจากบ้านอื่นเขาจะอยู่กันยังไงเขาจะกล้านอนหลับไหมเนี่ย
ค่ะ ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะข่าวนี้